คุณผู้ชมคะนับถอยหลังเหลืออีกเพียงแค่สี่วันเท่านั้นนะคะ
ที่เราจะเข้าสู่งานประกาศผลรางวัลสุดยิ่งใหญ่

ซึ่งถือว่าเป็นรางวัลที่มอบให้กับสุดยอดของคนทำหนัง

ต้องแล้วนะคะและเพื่อให้เวทีนี้มีความศักดิ์สิทธิ

สมกับเป็นเวทีที่ประกาศรางวัลเกี่ยวกับภาพยนตร์แห่งชาติของเรานะคะ
จึงได้มีการพัฒนาเรื่องของการพิจารณารางวัล
ให้มีความบริสุทธิ์และก็ยุติธรรมมากยิ่งขึ้นค่ะ
การประกาศรางวัลภาพยนตร์แห่งชาติสุพรรณหงส์ผ่านร้อนผ่านหนาวล้มลุกคลุกคลานมากว่า สามสิบ ปี จนสามารถยืนหยัดเป็นรางวัลสำหรับคนทำหนังทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังอย่างแท้จริง
เพราะการพัฒนาการมอบรางวัลนอกจากจะเป็นการสร้างมาตรฐานให้เกิดขึ้นในอุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทยแล้ว
ยังถือเป็นการยกระดับเวทีประกาศรางวัลให้สมเกียรติสมคุณค่าของรางวัลระดับประเทศ
โดยในปีนี้สมาพันธ์สมาคมภาพยนตร์แห่งชาติได้ปรับเปลี่ยนรูปแบบการลงคะแนน
เพื่อความบริสุทธิ์ยุติธรรม และมาจากมุมมองของคนในอุตสาหกรรมภาพยนตร์อย่างแท้จริง
เพื่อให้สมกับโซโลแกนในปีนี้ที่เลือกใช้คำว่าเดินหน้าหนังไทย
ซึ่งการโหวตผลงานภาพยนตร์ทั้งหมดที่เข้าฉายรวม หกสิบสาม เรื่อง ให้เหลือเข้ารอบสุดท้ายนั้น
ได้ตั้งอนุกรรมการคัดเลือกชุดพิเศษขึ้นมา ห้า ท่าน ได้แก่
ปรัชญาปิ่นแก้ว โปรดิวเซอร์และผู้กำกับภาพยนตร์จากสตูดิโอ
พันธรรมทองสัง โปรดิวเซอร์และผู้กำกับภาพยนตร์จากบริษัทอิสระ
นิธิวัฒน์ธราธรผู้กำกับภาพยนตร์จากสตูดิโอ
โสลดสุขุม โปรดิวเซอร์ภาพยนตร์จากบริษัทอิสระ
และโชคชัยชยวัฒโธผู้อำนวยการสมาพันธ์สมาคมภาพยนตร์แห่งชาติ
โดยคณะกรรมการพิเศษทั้ง ห้า ท่าน จะเลือกคณะกรรมการที่เหมาะสมในแต่ละสาขา
รวมทั้งสิ้น สี่สิบสี่ ท่าน เพื่อดูผลงานภาพยนตร์ไทยทั้งหมดที่เข้า ฉายสวัสดีค่ะ
ก่อนจะร่วมลง คะแนนจน มาเป็น ภาพยนตร์ที่ เข้ารอบ สุดท้าย ชื่ออะไรคะทัศ นัยครับ ทำงาน ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ใน ฐานะ ผู้เข้า ชิง ครับ วงการฟรีแลนซ์มันโหด
เป็นอะไรมาคะ มันเป็นผื่นขึ้นนะครับ มีที่แขนแล้วก็ที่คอ กันเดือนหน้า หวังว่าจะดีขึ้นนะ ถ้าไม่ว่างเดือนนี้มันเลื่อน
ได้ไหมครับ อย่าเปลี่ยนเลย อยากเจอ เดี๋ยวจะมาเสียดายทีหลัง บอยหรือเปล่าอะ เดี๋ยวงานผมกับพึ่งอะคุณช่วย
เป็นช่างภาพให้ผมหน่อยได้ไหม หายแกมา ถ้าแกไปเป็นทหารสองปีใครจะช่วยฉันเลี้ยงไอ้โอ๊ตมัน จะให้ผมทำยังไงอะ ไม่ต้องกลัวนะเว้ย เดี๋ยวกูจะพามึงออกไปอีกทาง

ห่อข้าวน้อยค่ะ เราจะมาวางไว้ให้กับคนที่ตายไปแล้ว หรือไม่ก็ให้พวกเปรตหรือผีเร่ร่อน

และเมื่อได้โผล่ผู้เข้าชิงออกมาเป็นที่เรียบร้อยทั้ง สิบเจ็ด สาขาแล้ว
สมาชิกในสมาพันธ์สมาคมภาพยนตร์แห่งชาติทั้งสิ้น หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า คน
ซึ่งเป็นบุคคลในทุกสาขาอาชีพที่เกี่ยวข้องในอุตสาหกรรมภาพยนตร์
เบื้องหน้าเบื้องหลังและสื่อมวลชน
จะร่วมลงคะแนนโหวตเพื่อคัดเลือกว่า
ผู้เข้าชิง สิบแปด เรื่องรวม สิบเจ็ด สาขา
ใครคือผู้ที่เหมาะสมที่สุดสำหรับรางวัลภาพยนตร์แห่งชาติสุพรรณหงส์ประจำปีนี้
เราจะได้เห็นโฉมหน้ากันแล้วในวันอาทิตย์ที่ สิบสาม มีนาคมค่ะ